คุณผู้ชมค่ะมาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อนเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าความรักระหว่างสันประชากรและต้นหอมสกุลตลาจะจบลงไป
แต่บอกเลยว่าเธอคนนี้ค่ะที่เป็นข่าวว่าเป็นมือที่๓
ระหว่างความรักในครั้งนี้ครูบูจิรารัสเนี่ยยังไม่จบง่ายคุณ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเจาะเอาผิดเรื่องที่เธอไลฟ์สดโชว์วิว
แล้วก็เสียค่าสมาชิกบางคนก็บอกว่าสามร้อยต่อเดือนห้าร้อยบาทต่อเดือน
โดยเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายเรียกให้เธอเข้าพบเจ้าพนักงาน
ขอเลื่อนนัดโดยอ้างเหตุผลว่าติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัด
และเพิ่งจะได้รับหมายเรียกเมื่อวานนี้ซึ่งกระชั้นชิดเกินไป
จึงไม่สามารถมาพบพนักงานสอบสวนตามที่มีหมายเรียกได้นะคะ
เจ้าหน้าที่จึงให้เลื่อนเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเวลา สิบนาฬิกา
ก็จะมีการออกหมายเรียกอีกครั้ง
และหากไม่มาอีกก็จะออกหมายจับต่อไปนะคะ
โดยระหว่างนี้ค่ะทางตำรวจปอทจะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณา
โดยยึดแนวทางว่าเป็นการส่งข้อความหรือการแสดงออกในทางยั่วยุกามารมณ์ในระบบคอมพิวเตอร์ที่แพร่หลาย
หรือให้ประชาชนทั่วไปมีโอกาสได้เข้าถึงนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ย ถ้ามีรูปอะไรหรือว่าเป็นคลิปอะไรที่หลุดออกไปในโลกโซเชียลเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะคุณ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะว่าวันที่
ยี่สิบสาม บลูจะมาเข้าพบพนักงานหรือเปล่านะคะ